คือคนขับรถกระบะตู้ทึบคันนี้นะ

พอแซงได้ปั๊บโอ้โหคราวนี้
ปาดซ้ายปาดขวานะครับ
โมโหคนอื่นหรือไงที่เขาไม่ให้พี่แซง

หัวร้อนบนท้องถนนฝากเรื่องหน่อยครับ

ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง

มีรถทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน

แต่เข้าไม่ได้เลยมาปาดหน้า
แล้วก็ขับปาดไปปาดมา

ขณะที่เขากลับจากไปตรวจงานที่พระนครศรีอยุธยา
หลังเกิดเหตุช่วงหนึ่งนะครับก็ได้จอดรถเพื่อคุยกันด้วยนะ
คนขับรถคันดังกล่าวเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงนะครับ
สวมเสื้อยืดกางเกงยีนอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ผู้ชายคนนี้ลงจากรถปั๊บปรีเข้ามาหาเรื่องเลย

ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับก็แจ้งเรื่องไปที่ตำรวจทางหลวง
แม่ คุณผู้ชม แต่ได้รับการตอบกลับว่า
คุณตำรวจตอบนะคงจะหาตัวยากเพราะมันยังไม่เกิดเหตุ
นั่นแหละครับเขาก็เลยเอาคลิปนี้ส่งร้องเรียนแทนฮะ ค่ะ เขาพยายามเหมือนกับจะเอาเรื่องอะ เหมือนกับจะจะเดินมาต่อยผมมันอย่างนี้นะฮะ ผมก็เดินไปผมก็บอกน้องใจเย็นๆน้องไม่รู้หรอกพี่เป็น

พี่ก็ไม่รู้หรอกน้องเป็นใครนะเป็นผู้ชายด้วยกันอาจจะต่อยกันก็ไปนัดไปต่อยกันข้างนอกเลยนี่เขาเขาเขาเขาเงียบไปไง ก็ต่างคนผมก็อธิบายให้เข้าใจว่าจังหวะเนี่ยรถน้องจะเข้า
ขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บจะเข้าเลยมันไม่ได้พี่วิ่ง
ทางตรงมาและรถจี้ตูดกันมาหลายคันถูกไหมฮะ พอผมเลยปุ๊บเขาปาดได้เขาวิ่งจี้ตูดผมก็ไปคุยกันสองนาทีนึกว่าจบไง
ก็ผมก็ขับรถไปแล้วเขาก็ปาดหน้ามา

เพื่อนร่วมทางก็ใจคอไม่ดีนะคะ

ทำให้คนอื่นไม่มีสมาธิในการขับรถ
เพราะว่าหวัดเสียวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ
บางทีคนที่ขับรถลักษณะแบบนี้